ขึ้นนะครับคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ยเขาสามารถที่จะปล่อยออกซิ
ออกมาให้เราได้สูดอากาศหายใจได้แปดถึงสิบคนเลยทีเดียวนะครับ
แต่ว่าจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับมีต้นไม้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ
เป็นผืนป่าที่มีเนื้อที่มากกว่าสองร้อยแปดสิบกว่าไร่
คงไม่ต้องบอกนะครับว่าที่นี่อากาศบริสุทธิ์สดชื่นแค่ไหน
ดังนั้นที่นี่จึงถือว่าเป็นถังออกซิเจนถังสำคัญของเมืองไทยของเราเลยก็ว่าได้นะครับ
และที่นี่ครับมีชื่อว่าโครงการป่าวังจันทร์นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการสถาบันปลูกป่าของปตท.
ตั้งอยู่ที่ตำบลป่ายุบในอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนั่นเองครับ
สิ่งมีชีวิตเล็กหลากหลายสายพันธุ์เขาได้มาอาศัยที่นี่เป็นบ้านตามวัตถุประสงค์ของป่าแห่งนี้นะครับ
ภายใต้แนวคิดการพัฒนาเมืองและป่าที่อยู่ร่วมกันอย่างเกื้อกูล
โดยเป็นศูนย์รวบรวมพัฒนาองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการปลูกป่าและฟื้นฟูป่า
ซึ่งทางปตทเองเขาก็ได้สั่งสมประสบการณ์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับ
โดยการนำมาเผยแพร่ผ่านการเป็นพื้นที่สาธิตการปลูกป่า แปลงทดลองกลางแจ้ง แหล่งเรียนรู้เรื่องการปลูกป่า
และระบบนิเวศป่าไม้ ให้แก่นักเรียนนักศึกษาและก็ประชาชนผู้ที่สนใจเข้ามาหาความรู้ในเรื่องของการปลูกป่าครับ
สำหรับป่าวังจันทร์แห่งนี้เนี่ยนะครับเขาก็มีการแบ่งสรรปันส่วนเป็น สาม ส่วนใหญ่ ๆ ด้วยกัน
ส่วนที่เป็นผืนป่ามีเนื้อที่อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ส่วนอีกหนึ่งส่วนที่มีความสำคัญเลยทีเดียวก็คือเป็นแหล่งกักเก็บน้ำนะครับ
ซึ่งเป็นน้ำที่ไหลลงมาจากเทือกเขาขุนอิน ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจหลักๆในการรักษาระบบนิเวศรวมไปถึงความชุ่มชื้นของป่าแห่งนี้อยู่ที่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
ส่วนอีก หกเปอร์เซ็นต์ก็เป็นส่วนของสำนักงานเป็นส่วนของพื้นที่จัดนิทัศกาลจัดกิจกรรมให้ประชาชนเข้ามาเยี่ยมชมตลอดทั้งปีนั่นเองครับ
นอกจากนี้เองป่าวังจันทร์ยังจัดพื้นที่แห่งแรกในการเข้าร่วมโครงการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจตามมาตรฐานของประเทศไทยของเรานะครับ
ภาคป่าไม้ภายใต้ความร่วมมือกับองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกอีกด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องราวของป่าวังจันทร์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเมื่อตะกี้นี้เนี่ยผมเข้าไปในห้องนิทรรศการเขาบอกว่าป่าวังจันทร์แห่งนี้มีการปลูกป่าคาร์บอนต้นแบบด้วย
หลายคนสงสัยเหมือนผมเลยนะครับว่าป่าคาร์บอนต้นแบบรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ครั้งหน้าครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามเรื่องนี้กันต่อ
สำหรับวันนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ